คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ทำนิวไฮ ห้าพันสี่ร้อยหก คน
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เยอะมากจริงนะคะ
มาดูภาพรวมจากการแถลงของสบควันนี้หน่อยค่ะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคเป็นผู้แถลงเองวันนี้นะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ห้าพันสี่ร้อยหก ราย
ติดเชื้อในประเทศ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ในเรือนจำเก้ารายจากต่างประเทศสิบแปดราย
รักษาหายแล้ว สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย
รักษาหายกับติดเชื้อรายใหม่ตัวเลขมันห่างกันแบบนี้
หมายความว่าส่งผลกับเรื่องของเตียงในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ติดเชื้อสะสมก็คือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย
เสียชีวิตวันนี้เสียชีวิตเพิ่มอีกยี่สิบสองรายนะคะ
รวมผู้เสียชีวิตก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด ราย
อาการหนัก หนึ่งพันแปดร้อยหก ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ห้าร้อยสิบ รายค่ะ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์บอกแบบนี้นะคะ
เรื่องของการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์เชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยค่ะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ครับ
ภาพรวมทั้งประเทศ ในประเทศไทยเนี่ยมีสายพันธุ์แอลฟาหรืออังกฤษ
สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดีย
สายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาใต้
ตัวเลขตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะ
ในกรุงเทพค่ะ หนึ่งในสามเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะคะ
ส่วนภูมิภาคเดลต้าเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด
ก็เลยคาดว่าอีก สองถึงสาม เดือนสายพันธุ์เดลต้าจะมากกว่าสายพันธุ์สายพันธุ์แอลฟาหรือว่าอังกฤษเดิม
จะกลายเป็นว่าสายพันธุอินเดียจะเยอะขึ้นนะคะ
ที่น่าสังเกตก็คือสายพันธุ์อินเดียหรือว่าเดลต้าเนี่ยตอนแรกภาคใต้ไม่เจอเลยนะคุณผู้ชม
แต่วันนี้เจอแล้ว เจอแล้วที่นราธิวาสสองราย เป็นคนที่ข้ามมาจากรัฐเคด้านี่นะคะ
ส่วนกรุงเทพเพิ่มมากที่สุด สามร้อยสามสิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่ก็คือแคมป์คนงานเป็นคลัสเตอร์ใหญ่
จะเจอเนี่ยค่ะสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเนี่ยค่ะทั้งสัปดาห์เนี่ยเพิ่มตั้งสี่ร้อยห้าสิบเก้ารายสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รายนะคะ
ทีนี้ค่ะท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชี้แจงเพิ่มเติมแบบนี้
ที่หลายคนกังวลใจมากก็คือสายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาใต้เนี่ยนะคะ
มีคนติดเชื้อสายพันธุ์นี้เพิ่มขึ้น แปดสิบเก้า รายนะคะ
รวมแล้วเนี่ยติดเชื้อสายพันธุ์นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายแล้ว
ที่กรุงเทพเจอแล้วด้วยเจอแล้วหนึ่งราย
เป็นผู้ชายเป็นลูกจ้างในตลาดแห่งหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่การติดเชื้อในพื้นที่
แต่ติดจากลูกที่เดินทางมาจากนราธิวาส
ลูกไม่มีอาการเดินทางมามาเยี่ยมพ่ออ้าวพ่อติดเชื้อ
ญาติอีกสองคนก็ติดด้วยนะคะ ครับ
แต่ญาติอีกสองคนกำลังตรวจว่าสายพันธุ์ไหน
เพื่อนร่วมงาน ห้าถึงหก คนเนี่ยตรวจแล้วไม่มีเชื้อ
ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยค่ะถ้ารายเดียวแบบนี้เนี่ยก็น่าจะควบคุมได้
ให้สายพันธุ์นี้แพร่กระจายไปมากขึ้น
แต่ประเด็นคืออาจจะเจอในพื้นที่อื่น
เพราะไม่มีการห้ามการเดินทางภายในประเทศ
แต่ประเด็นคือสายพันธุ์นี้ไม่น่าห่วงเท่าสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะคะ
คือคนจะเป็นห่วงสายพันธุเบต้าหรือแอฟริกาใต้ที่เพิ่งมีเพิ่งมีเข้ามาในประเทศไทย
แต่ท่านอธิบดีบอกว่าเอาจริงนะสายพันธุเดลต้าหรืออินเดียเนี่ยน่ากลัวกว่านะ
เพราะว่าแพร่ระบาดได้มากกว่าค่ะ
ครับ
ก็สันนิษฐานได้ชัดเจนว่า รายนี้เนี่ยน่าจะติดมาจาก ลูกชายที่มาเยี่ยม
ตอนที่เขายังไม่มีอาการแต่ว่าเขาก็แพร่เชื้อได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จบไปนะครับเพราะฉะนั้น
ถ้ามีรายเดียวนี้ เราล็อกอยู่นะครับ
ก็อาจจะหายไปนะครับ
คือมีรายเดียวแล้วสัปดาห์หน้าอาจจะไม่มีนะครับ
แต่ว่า เนื่องจากต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า
เราไม่ได้ห้ามการเดินทางนะของผู้คนในประเทศนะครับ
เราไม่ได้ห้ามขาดเลยเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสนะครับ

เพราะว่า ข้อเท็จจริงอันหนึ่งของบีต้าเนี่ย
เซาท์แอฟริกาเนี่ยคืออำนาจการแพร่กระจายเนี่ย
ไม่ค่อยมากนะท่านจะเห็นว่า
ยกเว้นกลุ่มที่คลัสเตอร์อยู่ใกล้ชิดกันจริงๆเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ก็เหมือนกัน
ก็บีต้าก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนอะไรมาก
เพราะฉะนั้นที่เราค่อนข้างห่วงคืออินเดีย
ที่กำลังกำลังคืบคลานแล้วก็มีสัดส่วนมากขึ้นนะครับ

พันธุ์ที่แพร่ระบาดในประเทศไทยมากที่สุด
ยังเป็นสายพันธุ์อัลฟ่าซะเป็นส่วนใหญ่
เดลต้าหรืออินเดียเนี่ยมีจริงแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
แล้วก็แอฟริกาใต้เนี่ยเพิ่งเริ่มมีนะคะ
ส่วนการฉีดวัคซีนถ้าฉีดซีโนแวค
อธิบดีบอกว่าถ้าฉีดครบสองเข็มแล้ว
นับไปอีกสิบสี่วันประสิทธิภาพมันจะเต็มรูปแบบ

แต่ถ้าเข็มเดียวเนี่ยป้องกันได้แค่ประมาณ สี่สิบ
ครับ ตอนนี้ก็เดือดร้อนกัน หลายหย่อมย่าแล้วฮะ
จะมากจะน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่